ส่วนที่จังหวัดกำแพงเพชรมีเหตุสลดเกิดขึ้นนะครับ
หนุ่มขับรถคีบอ้อยซึ่งเป็นรถที่ดัดแปลงมาจากรถตักนั้น
ขณะกำลังขับรถทำงานอยู่เผลาล้อรถหลุดนะครับ
แล้วรถพลิกคว่ำทับร่างตัวเองจนเสียชีวิตส่วนสาเหตุนั้นเกิดจากอะไร

นี่คือสภาพศพของนายสมศักดิ์พาสมบูรณ์อายุ สามสิบห้า ปี
หลังขับรถคีบอ้อยดัดแปลงจากรถตักด้วยความเร็ว
แล้วเกิดเผลาหลุดพลิกคว่ำแล้วมาทับร่างนายสมศักดิ์จนเสียชีวิต
เหตุสลดนี้เกิดขึ้นบนถนนภายในไร่อ้อยในพื้นที่หมู่สี่
ตำบลสะแก้วอำเภอเมืองกำแพงเพชร
สอบถามเพื่อนคนงานของผู้เสียชีวิตเปิดเผยว่า
ช่วงเช้าผู้ตายขับรถคันดังกล่าวเพื่อไปฉีดยาอ้อย
ห่างจากจุดเกิดเหตุ สอง กิโลเมตร เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุ
ลาล้อด้านซ้ายหน้าเกิดหักหลุดจึงทำให้รถพลิกคว่ำ
แล้วรถก็มาทับคนขับจนเสียชีวิตดังกล่าว
ส่วนที่มาที่ไปของรถคีบอ้อยดัดแปลงคันดังกล่าวนี้
นายเรืองวุฒิพักขภูมิพิสูจน์อายุ สามสิบห้า ปี
ลูกเจ้าของไร่อ้อยเผยว่ารถคันนี้ซื้อมาจากจังหวัดราชบุรี
ที่มีการดัดแปลงสภาพรถเป็นรถคีบอ้อยแล้ว
แต่ก่อนหน้านั้นรถคีบคันดังกล่าวเป็นรถตักข้าวมาก่อน
จากนั้นจึงมีการปรับเปลี่ยนสภาพรถมาเป็นรถคีบพร้อมขาย
ที่ผ่านมาก็ใช้มากว่า ห้า ปีแล้ว
ก่อนที่จะดัดแปลงเพิ่มเติมใส่ถังบรรทุกน้ำ
เพื่อใส่สารเคมีมาฉีดในไร่อ้อยที่มีกว่าจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ไร่
ส่วนสาเหตุที่รถคีบอ้อยดัดแปลงเผลาหลุด
คาดว่ามาจากผู้ตายชอบใช้ความเร็ว
ประกอบกับรถมีสภาพเก่าจนเกิดเรื่องเศร้าขึ้น
รถที่ผมหรือว่ารถเป็นรถอ่าเป็นรถตักตักตักข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับ

อ่าตอนที่ผมซื้อมาคือเขาแปลงเป็นรถคีบมาแล้ว
ประวัติเขานี่ขับรถดีไหมครับ ที่ผ่านมา

ไม่ค่อยอันนั้นสักเท่าไหร่แต่ว่าเขาชอบ เร่งเครื่องนิดนึง
ด้านนายเมธีณพิกุลตำแหน่งหัวหน้าตรวจสภาพรถ
สำนักงานขนส่งจังหวัดกำแพงเพชรเปิดเผยว่า

เป็นรถที่มีการดัดแปลงสภาพจากรถตักข้าว
มาต่อเติมให้เป็นรถคีบอ้อย
ซึ่งทำให้สัดส่วนของรถไม่ได้มาตรฐาน
เหตุที่เกิดขึ้นคาดว่ารถดัดแปลงคันดังกล่าว
น่าจะมีอายุการใช้งานที่นาน
และอาจจะขาดการดูแลบำรุงรักษาในช่วงล่าง

ยังเป็นลักษณะคล้ายกับหลุมผิวทางไม่เรียบ
ทำให้เกิดเหตุการณ์สลดขึ้น ดูตามรูปแล้วเขา หลุดขนาดนี้นะน่าจะขาดการบำรุงรักษานะแล้วว่ารถคันนี้เป็นรถเก่า
ที่ทราบว่าเมื่อกี้คนขับคนนี้เขา ขับไว การขับไวรถตักเนี่ยคือรถพวกนี้จะออกแบบให้ขับช้าในโรงงานในไซต์งานนะครับถ้าขับไวปั๊บเนี่ย อุปกรณ์ต่างๆซึ่งเป็นอุปกรณ์เก่าแล้วเนี่ยอาจจะเกิดการสึกหรอขึ้นได้นะครับ ส่วนบรรยากาศงานศพภายในวัดศรีโพสวัสดิ์ตำบลสระแก้วอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร

ผู้เสียชีวิตใส่ไว้ภายในโรงเย็น
และเตรียมงานตามประเพณีต่อไป
นับเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ที่ใช้รถผิดประเภท

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน